คือจริงเขาเลื่อนไปเป็นวันที่สามสิบก่อนใช่ไหมคะ

เป็นวันที่ เลื่อนเป็นวันที่อ่า
ก็คือเลื่อนไปหนึ่งวัน เลื่อนไปหนึ่งวัน
คือเขาบอกว่าไม่จริงคือตอนแรกเนี่ย
เลื่อนจากสามสิบกันยาเป็นสิบเจ็ดตุลา
คือวันนี้ จริงมีนะต้องไป
แล้วขอเลื่อนอีกขอเลื่อนอีกค่ะหลายคนก็แบบ

ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะวันนี้เนี่ย
ศูนย์ราชการผู้สื่อข่าวเขาไปดักรอกันเหมือนกัน

ทางผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบเป็นคนออกมาให้ข้อมูลว่า
ทางคุณใบเตยกับดีเจแมนเนี่ยส่งทนายมายื่นหนังสือ
ตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เช้าเนอะผู้สื่อข่าวไปตามแต่เช้า
ทางผู้อำนวยการก็บอกว่า ตอนแรกยังไม่รู้หรอกว่ายื่นหนังสืออะไร
อาจจะเป็นหนังสือเลื่อนนัดก็ได้หรืออาจจะเป็นหนังสือแก้ไขข้อกล่าวหาก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปก็คือส่งทนายเป็นตัวแทนเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีการเลื่อน ส่งหนังสือเลื่อน

ก็ เออปกติ ใช่กำลังจะบอกเหมือนกัน น่าจะต้องเตรียมเอกสาร
ถามว่าตอนนี้ถ้าสมมุติคนบอกว่าแมนกับใบเตยหายไปไหม

อ่าก็ไป เขายังไปงานแต่งงานอยู่เลยถูกต้องไหมฮะ
แสดงว่าแมนกับใบเตยยังอยู่ในในกรุงเทพนั่นแหละ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือทนายมาเลื่อนใช่ไหมฮะทนายมาเลื่อนเฉย
ใช่ค่ะใช่ทนายก็คือส่งตัวแทนส่งทนายมาเป็นตัวแทนแล้วก็มาขอเลื่อน
แต่ก็มีการให้ทนายไปคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งถ้าเป็นทรงนี้แอดมินคาดว่าเธอน่าจะเลื่อน
เลือกได้เลือกตั้งใหม่ก่อนใช่ไหมเขาเขียนว่าไง
มายื่นหนังสือเลื่อนแทนบอกขอเลื่อนเป็นหนึ่งพฤศจิกายนสองพัน
ถ้าเป็นทรงนี้แอดมินคาดว่าเราอาจจะได้เลือกตั้งใหม่ก็คือปีหน้า
รู้สึกจะไปทำบุญทอดกระถิ่นอยู่ ทนายเจมส์ทอดกระถิ่นอยู่ อ๋อเหรอคะ กันเยอะเนอะ
แกน่าจะถอนตัวจากคดีแล้วดูท่าทางในรูปคือป้าคนหนึ่งที่มายื่นหนังสือเลื่อนให้
ซึ่งทางผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกบอกว่าเป็นทนายความ
ไม่รู้ ไม่รู้ ทนายเจมส์ไปไหนอะเพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปยังยังทำให้หรือไม่ทำให้
หรือยังไงค่ะก็ต้องติดตามตอนต่อไป แสดงว่าหรือเปลี่ยนทนายวะ
ยังไม่รู้ไงพี่อืม ก็ แต่พี่สนิทกับทนายเจมไหมอะ หรือเปลี่ยนทนาย
พี่ไม่ได้สนิทกับทนายต้องถามพี่หนุ่มถ้าทนาย ต้องให้พี่หนุ่มไปถามให้แล้วแหละ
ว่าแบบเอ๊ะตกลงยังไงแบบไหนหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ
ถ้างั้นก็ต้องเป็นตัวแทนจากถ้าสมมติเจมไม่มาก็ต้องส่งตัวแทนมาถ้าปกติอะ
หรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นคนของทนายเจมส์ก็ได้นะพี่ผู้หญิงท่านเมื่อกี้ อาจจะใช่

นักข่าวก็ต้องบอกสิเป็นคนของท่านนักข่าวอาจจะไม่รู้อะ
ทนายเจมส์ออกมาตอบง่ายสุดเพราะพวกเราไม่รู้อยู่แล้ว
คนที่ถูกออกหมายเรียกไปแล้วตำรวจเขาก็ออกหมายเรียกอยู่
คุณก็ต้องมาแค่นั้นเองเพราะถ้าคุณไม่มา

อันนี้ตามกระบวนการก็รอรอติดตามตอนต่อไปว่า
ตำรวจจะเรียกใครอีกแล้วจะมาไม่มาส่งตัวแทนเลื่อนไม่เลื่อนอะไรยังไงก็เนี่ยค่ะ
ก็ต้องรอดูนะ